เอาล่ะไปดูใครจะกลับบ้านสะแก้วบ้าง
เป็นเรื่องราวที่ดีแต่ไม่ทันแล้วคือรถออกไปแล้วฮะ
เจ้าของรถบัสน้ำใจงามครับโพสต์บอกว่า
จะรับผู้โดยสารกลับจังหวัดสะแก้วฟรีปีใหม่
นี่ครับเขาไปลงเอาเพจเอาไว้
เพจสปอร์ตไลท์บางปูครับโพสต์ภาพรถบัสคันนี้ครับ
ระบุข้อความบอกว่าใครอยู่เขตบางปูหรือใกล้เคียง
อยากจะกลับบ้านจังหวัดสระแก้วมีรถบัสบริการฟรี
เพราะว่ามาส่งคนที่บางปูจะตีรถเปล่ากับสะแก้วน่ะ
มีที่ว่างตั้งห้าสิบที่นั่งน่ะ
ชาวเน็ตสนใจติดต่อไปขอนั่งด้วยนะครับ
แล้วชื่นชมเจ้าของรถบัสด้วยโอ้โหมีน้ำใจ
มีน้ำใจจริงอวยพรเลยบอกว่าโอ้โหปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขเดินทางปลอดภัยครับ
ผู้สื่อข่าวไปพบกับนายภัยวันอัธโนเจ้าของรถบัส
ห้างหุ้นส่วนจำกัดไพรวันทัวร์ครับเล่าบอกว่า
ตัวเขาอยากให้คนสาแก้วได้กลับบ้านไปเที่ยวปีใหม่นะ
บ้านเกิดปีใหม่ หารถกลับบ้านลำบากและช่วงเทศกาลวันหยุดยาว
ก็เลยเอาผู้โดยสารมาส่งที่บางปูใช่ไหมจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็โพสต์เชิญชวนพี่น้องคนสะแก้วนั่งฟรี
ที่ผ่านมาทำแบบนี้ประจำคือไปถึงจังหวัดไหนก็จะรับคนกลับมาด้วย
ส่วนผู้โดยสารบอกว่าจะเดินทางกลับพอดีเลย
ก็เลยชวนพี่สาวบอกเราไม่มีรถกลับนี่รถบัสคันนี้มาแล้วมาแล้วนะครับ
แม้ตัวเธอจะจองตัวไปแล้วแต่รถที่นั่งกลับไปถึงไปแค่ฉะเชิงเซา
ก็ต้องไปต่อรถอีกนะครับเอาฟังพี่เจ้าของรถบัสเขาหน่อยฮะ
ตอนแรกคิดว่า ใช่หรือเปล่าเนาะอะไรอย่างเงี้ย กลัวๆอยู่
แต่เขาก็ติดต่อมาตลอดว่าถึงตรงนี้แล้วนะจอดรออยู่ตรงนี้ก็คือว่า
ก็ถือว่ามีน้ำใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากที่มีมีโครงการแบบนี้ ครับ
เพราะว่าสระแก้วนี้หารถยากมาก
โดยโดยปกติ เวลาเราจองรถเราต้องจองผ่านทางไหน ใช่
ผ่านทางแอปนี่แหละค่ะ แต่ว่ารถน้อยมีเที่ยว
ใช่ นี่ขึ้นรถไปลงแค่แปดริ้วเองนะคะที่จอง แล้วต้องต่อรถไปอีก
รถคันนี้ออกไปแล้วนะครับเมื่อคืนสักสองสามทุ่มได้ออกไปแล้ว
นี่เป็นอีกเส้นทางนะกรุงเทพเชียงใหม่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเอาพรุ่งนี้นี่ ค่ะ
ตอนนี้เรื่องราวดีนี้ยอดวิวไปสามล้านแล้วครับคุณผู้ชม
ทีมข่าวได้คุยกับเจ้าของคลิปชื่อคุณเม่นคุณเม่นบอกว่าก็ทำแบบนี้ทุกปี
ปกติจะกลับกับแฟนสองคนก็จะเหลือที่ว่างอีกสองที่ใช่ไหมนะครับ
ไม่มีการเก็บค่าน้ำมันไปกันฟรีไปด้วยกันเนี่ย
ปีนี้นะมีคนทักมาขอร่วมทางนะครับเป็นแม่ลูกคู่หนึ่ง
ตอนนี้ขอปิดรับสมัครแล้ว ขากลับขากลับขากลับ สิบ มกราคม
เชียงใหม่กรุงเทพโอ้โหเล่นเป็นรถโดยสารเลยพี่
ยังว่างอยู่สองที่ใครสนใจทักหาคุณเม่นได้เลยครับ
ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยฮะใจดีจริง ดีมากเลยนะคะ
คือมันคาพูด้วยก็ทำให้ลดจำนวนถนนรถบนท้องถนนด้วย
แล้วก็ไปด้วยกันทางเดียวกันนะคะ